รถใหญ่กลับรถก็ต้องโอ้โหตีหลายเลนเหมือนกัน คือตีวงมันต้องใช้ตีวงเลี้ยวตีวงยูเทิร์นเยอะแล้วยิ่งจุดนั้นนะคุณเป็นจุดที่ห้ามกลับรถ
พอกลับรถปั๊บรถที่ตามมาข้างหลังเป็นแบบนี้แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะ
กลายเป็นลุงหลานหลานขับลุงนั่งมาด้วยถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิตอยู่ในรถค่ะ ครับ
โอ้โหคุณดูสิจังหวะที่มาพุ่งชนท้ายกระบะที่มาพุ่งชนนี่ยกเลยนะเนี่ยค่ะ อย่างแรงนะ
เนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้โหล้อหลังนี่ยกขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วคนที่อยู่ในรถทั้งคนขับคนนั่งไม่ต้องพูดถึงเลย
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
กระบะเขาบรรทุกพวกอุปกรณ์ขุดเจาะบาดานก็หนักเหมือนกันนะเป็นอุปกรณ์หนักไปชนท้ายกับรถบรรทุกพ่วงที่บรรทุกรถยนต์มา
ใกล้กับจุดที่ เป็นเป็นจุดห้ามยูเทิร์นค่ะอยู่บนถนนสุรินทร์สังขะขาเข้าตัวเมืองสุรินทร์
แล้วดูสภาพสิ สภาพรถอันนี้เป็นรถพ่วงที่เขาจะยูเทิร์นในจุดที่ห้ามยูเทิร์นเนี่ยนะ ทางด้านตำรวจค่ะ
ตำรวจก็เข้าตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุเห็นรถพ่วงคันนี้จอดอยู่เหมือนกับกำลังจะยูเทิร์น
แล้วก็เจอกระบะอีซูซูเนี่ยจอดอยู่ท้ายรถพ่วงด้านหน้ากระบะมันยู่มันยับไปเลย
ผู้เสียชีวิตอยู่ในรถกระบะนะคะถูกอัดก๊อปปี้อยู่ข้างใน
ข้างหน้ากระจกมันไปหมดแล้วเห็นไหมหลังคงหลังคาไม่เหลือเลย
เห็นแต่เบาะคนขับกับคนนั่งข้างข้างอะค่ะครับทีนี้ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
ตัดแล้วก็นำร่างออกมาครึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะเอาร่างออกมาจากรถได้
คนขับอายุสิบหกปีค่ะชื่อนายคุณากรเหมาะหมาย
แล้วคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยนายเพลจันสิริอายุห้าสิบสามปี
สภาพคือคอหักทั้งคู่เลยนะคะ
ทั้งสองคนนี้เขาเป็นลุงแล้วก็เป็นหลาน
โอ้พ่อแม่ของผู้ตายเนี่ยร้องห่มร้องไห้

ว่าลุงกับหลานเนี่ยคือหลานขับรถมานะ
จะพาลุงไปทำงานรับจ้างขุดเจาะน้ำบาดาน
มีอุปกรณ์ขุดเจาะอยู่ท้ายรถกระบะด้วยไงคะ

แล้วมาประสบอุบัติเหตุตอนนี้
ซึ่งทางด้านคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ย

เขาบอกแบบนี้ผมกำลังจะชะลอจะยูเทิร์น
แล้วจู่กระบะก็มาชนท้ายรถผม
แต่แหมจุดตรงนั้นที่คุณบอกว่าคุณกำลังจะชะลอ
คุณจะยูเทิร์นมันเป็นจุดที่ห้ามยูเทิร์นไง
พอกู้ภัยเขาบอกว่าตรงนี้จะกลับรถได้

ทีนี้คนขับรถพ่วงก็ต้องโดนตำรวจตั้งข้อหาล่ะค่ะ

และมีผู้เสียชีวิตถึงสองศพครั้งนี้นะคะ